ล่ะได้เห็นสิ่งยิ่งใหญ่สิ่งที่มันวู้สุดยอดแล้วนะคะ
เรามาหาอะไรอร่อยที่มันก็สุดยอดไม่แพ้กันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับคนที่อยากจะกินก๋วยเตี๋ยว
พาคุณผู้ชมไปกินก๋วยเตี๋ยวที่เรียกได้ว่าอร่อยยัน
น้ำซุปยันเส้นยันไข่หลากหลายสิ่ง

นี่ค่ะ ไปกันร้านนี้ค่ะ ดูร้านธรรมดานะจ๊ะ
แต่คุณร้านนี้มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อปลากระพงด้วย

แต่เขาเอามาเสิร์ฟในถ้วยก๋วยเตี๋ยวนี้ด้วยค่ะคุณ
เตี๋ยวปลาเลยนะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่ปลากระพงที่ถือว่าเด็ดนะ
สิ่งที่เป็นไฮไลท์ของเขานั่นก็คือ นี่นี่ไฮไลท์
นี่ค่ะไข่ยางมะตูม ที่เขาใส่ลงไปทั้งเปลือกเลยใช่ไหมครับ
ต้มความกรุบกรอบ ไม่ใช่ ใช่
อันนี้ผ่าให้ดูว่ามันเยิ้มขนาดไหนแล้ว
ก็ยังมีพวกเครื่องต่างที่เป็นเครื่องปรุง
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวัตถุดิบที่ใช้ในก๋วยเตี๋ยวเขาด้วยนะคะครับ
ร้านนี้ชื่อว่าร้านชิวลมชมเลค่ะ
อยู่ที่ตะบนเกาะยออำเภอเมืองจังหวัดทรงคล่านะจ๊ะ

ที่นี่ค่ะเขาก็มีเมนูมากมายหลากหลายให้เราเลือกเลยนะคะ
โดยเฉพาะเมนูที่ต้องใส่ไข่แดงเยิ้มแบบนี้

บอกว่าที่ร้านเนี่ยก็จะมีเมนูอยู่หลากหลายเมนูแล้วก็จะมีสามสูตร
คือสูตรเตี๋ยวต้มยำเตี๋ยวน้ำใสแล้วก็เตี๋ยวซอสแดงโบราณ
นี่ค่ะทุกเมนูนะจะมีให้เลือกเลยว่าอยากได้อะไร
อย่างเช่นตีนไก่เนื้อหมูเนื้อปลาปลากระพงขาวก็ว่าไป
แต่ทุกเมนูสามารถใส่ไข่ยางมะตูมนี้เข้าไปได้ด้วย
ว่ามันจะเข้ากันมากกับก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่ใส่ไข่ต้มยางมะตูมลงไป
ถูกค่ะคุณมันก็จะแบบเปรี้ยวเผ็ดมันเนอะ

ชาติพูดเลยว่าเป็นที่ถูกอกถูกใจลูกค้า
ใครมานี่นะคะอย่างเดียวเนี่ยสั่งไม่พอนะต้องเอาหลายอย่าง

แต่ราคาเนี่ยคุณผู้ชมมันแม่ขายได้ยังไงต้องถามพี่เขาอย่างนี้
คือโอ้โหเห็นป้ายเมื่อกี้คือผมกำลังเดาว่าสักประมาณ ห้าสิบหกสิบ บาท
ใช่ไหมล่ะเพราะว่าเครื่องก็แน่นปลากระพงก็จัดเต็ม

แต่จริงแล้วชามละยี่สิบห้าบาท

ถูกต้องค่ะคุณแล้วความพิเศษมันก็ยิ่งไปกว่านั้นอีก
ก็คือว่ากินไปก็ชมวิวทะเลไป

สมชื่อร้านจริงคือร้านชิวลมชมเลนะคะ
ใครที่อยากจะไปชิวลมชมเลไปกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยสามสูตรแล้วเนี่ยนะคะ
ไปกันได้เลยนะคะไปกันได้
ไปทุกวันนะแต่ยกเว้นวันพฤหัสเขาหยุดนะจ๊ะ

อย่าไปเพราะถ้าไปวันพฤหัสได้แต่ชมเลแต่ไม่ได้กินอะไรเลย
ถูกต้องค่ะแต่ถ้าไปไม่เจอหรืออยากจะนัดไว้ก่อนสั่งเอาไว้เนี่ย
ก็โทรหาพี่บุญเรือนได้นะคะหมายเลขศูนย์แปดสาม
แอบกระซิบดังนะตรงนี้ว่าถ้าจะไปโทรจองล่วงหน้าก่อนนะจ๊ะ
เพราะว่าคนเยอะมากเลย

ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อะควรจะโทรไปกิ้งกลางไปสักนิดนึง นะ ค่ะ
บอกก่อนว่านี่จะไปแล้วนะสามคนห้าคน
หรือจะเหมาหมู่บ้านไปเลยก็ได้
ได้เหมือนกันนะ ค่ะ หมู่บ้าน